วันนี้เราก็เฝ้ารอว่าในแป้งนาโนตหรือเสียแป้ง
จะมีการปล่อยคลิประบายความในใจเป็นคลิปที่สามก๊อปที่สามอีกหรือเปล่า
จนถึงณตอนนี้วินาทีนี้หนึ่งทุ่มครับยังไม่มีคลิปที่สามออกมา
นะฮะดังนั้นล่าสุดเนี่ยก็มีแค่สองคลิปที่ระบายความในใจ
รู้สึกตัดเพราะว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในแป้งหรือว่าเสียแป้งนาโนตนี้
ออกจากโรงพยาบาลวันนี้วันที่สามสิบห้าแล้วนะครับ ค่ะ
และถ้านับเวลาการปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน์เป็นวันที่สิบเก้า
สาเหตุหนึ่งที่เมื่อวานนี้ทางด้านของกลุ่มทนายความวิเคราะห์กันก็คือว่า
เขาต้องการจะออกมาเพื่อไปกราบศพพ่อตอนนั้นติดอยู่ในคุกนะครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บริเวณวัดชุมประดิษฐ์ในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนที่จังหวัดพัทลุงครับบรรยากาศที่คุณแซคนัทวินของเราไปพูดคุยกับญาติของเสียแป้ง
เล่าไปทั้งน้ำตาเลยครับบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่แป้งเขาต้องทำแบบนี้
มันมีเรื่องเดียวนั่นแหละที่น้าอยากจะเล่าให้ฟังก็คือแป้งเขารักพ่อมาก อื
แป้งรักพ่อมากอยากจะออกมาจากคุกตอนนั้นที่โดนจับเข้าคุก
แป้งเขาแค่อยากจะออกมาเพื่อกราบศพพ่อลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แต่เขาออกมาไม่ได้ ตอนนั้นขออนุญาตทางเรือนจำแล้วแต่ไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก็เสียใจเพราะว่าแป้งเนี่ยเขาเป็นลูกชายคนเดียว
ของพ่อและแม่ ทางครอบครัวก็ต้องจำใจเดินหน้าจัดงานศพต่อไป ค่ะ
จนถึงตอนนี้น้านายบอกว่าอยากจะถามเหมือนกันว่า ตอนนั้นน่ะใครกันเป็นคนที่ไม่อนุญาต
ทั้งที่แป้งก็ใส่กุญแจมือ ข้อเท้าเองก็ต้องล็อกโซ่ตรวนเอาไว้
ไปในเรือนจำเข้าไปในคุกเหมือนเดิมน้าในเนี่ยส่วนตัววิเคราะห์เชื่อ
ว่านั่นคือปมเหตุที่ทำให้หลานตัดสินใจก่อเหตุวางแผน
ก่อนจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาคม
จากพื้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่น้าในฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวี
ครับคือฝากไปถึงตำรวจที่กำลังไล่ล่าตัวหลานชาย
บอกว่าคุณตำรวจถอนกำลังไปเถอะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดแล้ว
คือถ้าหากว่าตำรวจถอนกำลังนะ
น้าในขออาสาปวรณาตัวเป็นคนกลางประสาน
ให้หลานชายคือในแป้งหรือเสียแป้งเนี่ยเข้ามอบตัวฮะ
ว่าไอ้มันมาควายทับผมเดี๋ยวอันไหนคุ้มคุ้มมาเลย

มาจ้างว่าประมาณทุ่มไปกี่ล้านแล้วนั้น

งบประมาณหมดไปตั้งกี่ล้านแล้วเนี่ย

ถ้าตอนนั้นยอมให้เขาออกมาจากคุกนะ

คนเมื่อกี้นี้นะฮะที่น้องแซคกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยเล่าให้ฟังว่า
มีอะไรนึกถึงญาติพี่น้องเสมอเลยไม่เคยทอดทิ้ง
ตอนงานศพพ่อเนี่ย หลานเนี่ยอยากจะออกมากราบลาพ่อมากๆแต่ก็ออกมาไม่ได้
เพลินบอกด้วยนะครับบอกว่าพอได้เห็นคลิปที่หลานชายเนี่ยนะฮะ
ออกมาอัดคลิประบายความในใจทั้งคลิปแรกที่ออกมาช่วงเย็น ยี่สิบสี่ พฤศจิกา
และคลิปที่สองที่ออกมาช่วงสายๆ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
คิดถึงหลานเลย รู้สึกว่าเอออย่างน้อยอุ่นใจที่หลานยังปลอดภัยดี
แล้วก็ฝากบอกช่องไทยรัฐทีวีหน่อยนะแป้งดูแลตัวเองนะ
น้าเขาจะเรียกแป้งว่าน้องแป้งตัดสินใจดีอยากให้มาสู้คดี
ทุกคนภาวนาว่าให้มากราบพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ว่า แกไม่ได้มา ปีๆน้องๆทุกคนก็ รอง่ายกัน
สงสารนั้น ก็แกเป็นลูกผู้ชายคนเดียว
ก็อยากบอกน้องว่า ดูแลตัวเองให้ดี
ว่าอยากให้น้องรับรู้จุดตรงนั้น
ถ้าคิดว่าอีหมอบตัวก็แล้วแต่นะ
ให้ตัดสินใจให้ดี ทุกคนก็ภาวนาให้น้องกดแก้วปลอดภัย
น้าพร้อมครับเป็นอีกหนึ่งคนที่บอกว่าเวลาแป้งเขามีอะไร
เขาจะนึกถึงพ่อและแม่เป็นอันดับแรกเลย
พาแม่ไปเที่ยววันหยุดก็จะพาพ่อกับแม่ออกไปนอกบ้าน
ไปหาอะไรกินอร่อยแบบตามภาษาพ่อแม่ลูก
น้าพร้อมเนี่ยจะเรียกแป้ง แบบเอ็นดูว่าน้องแป้ง
คือคนใต้เรียกคนอายุน้อยกว่าเรียกลูกเรียกหลานเนี่ยก็จะเรียกว่าน้อง

ตอนนี้ญาติญาติก็อุ่นใจขึ้นสบายใจขึ้น
หลังจากที่เห็นคลิปน้องแป้งเขารอดตาย
ดังนั้นถ้าเห็นข่าวดูข่าวนี้อยู่
มอบตัวสู้คดีทั้งน้องนะ ก็เป็นห่วงนะลูก แต่ว่าเป็นไปได้ก็แต่ว่าไม่มีอะไรก็อยากให้หนองเพลงมันได้ออกมามอบตัวมาใช้ฉันนะ เพื่อว่า ดีว่าตายนะลูกนะ ครับอืม ครับอืม ครับ เหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะ กากับปะยายไม่รู้เรื่องของเป็นนั้น
อยู่อยากจะบอกอะไรบ้างฮะ อ๋อน้องเป้ง นับรอมเป็นร่วงนะลูกนะแต่ว่าเป็นปลึกอะ น้องเป้งออกหมอบตัวก็ได้นะลูกนะ วันนี้ฝนก็ยังตกนะ

คุยกับญาติของในแป้งหรือเสียแป้ง

ของในแป้งมาให้ทีมข่าวเราดูด้วยครับและยืนยันบอกว่าตอนที่แม่ของเสียแป้งเขายังอยู่นะ
เขาจะนัวเนียกับแม่แบบนี้ครับ คอยดูแลคุณแม่หวีผมป้อนข้าวแววตาที่เสียแป้งเวลามองคุณแม่ถ่ายรูปกับแม่
ครอบครัวและญาติบอกเลยว่านี่คือแววตาของลูกที่รักแม่เป็นแววตาที่ อบอุ่นครับ อืม ค่ะ
แต่น่าเสียดายตอนที่พ่อจากไป แป้งเขาไม่มีโอกาสได้ออกมาร่วมงานศพพ่อ
ก็เลยวิเคราะห์ว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งปมเหตุที่ทำให้นายแป้งหรือเสียแป้งตัดสินใจ
หลบหนีออกมาจากการควบคุมตัวนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าครอบครัวและญาติพี่น้องก็จะพูดไปในทางเดียวกันนะคะ
ว่าเสียแป้งเนี่ยลักษณะเป็นคนรักครอบครัว ก็อะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องนี้
เราไปดูคลิปหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมก็คงได้เห็นคลิปแล้วแหละ
สองคลิปนะคะที่ถูกปล่อยออกมาลักษณะการเรียกร้องความยุติธรรม
แล้วก็กล่าวถึงพาดพิงถึงบุคคลหลายบุคคลว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไร
ทำไมตัวเองถึงไม่ได้รับการประกันตัวต่างๆนานาหลายคนนะคะที่เสียแป้งพูดถึงทั้งสองคลิปเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็มีนายจรวด มีพาดพิงถึงอัยการบอย พาดพิงถึงดาบตำรวจธีรวุฒิจ่าสิบเอกสมมิตร
นายสมชายหรือประธานติ่งที่บอกว่าร่วมกันวางแผนก่อเหตุ
แล้วสุดท้ายแล้วเขานั่นแหละคือคนเดียวที่ถูกจับคุมขัง
แต่อัยการเนี่ยกลับสั่งไม่ฟ้องคนเหล่านี้ เสี่ยแป้งกล่าวอ้างถึงอัยการบอยว่ารับเงินในคดีนี้ด้วยค่ะ เขาตัวมาผมก็โยนก่อนแล้วครับ แล้วก็ไปปลอมกัน ผมก็ยอมรับความจริงเลย
พี่น้องเจ้าเต้ยได้ช่วยกันเล่เนี่ยแหละคนเดียวเบี้ยไปคืออัยการบอยครับคนเดียวเบี้ยไป นอกเหนือจากบุคคลที่เสียแป้งพาดพิงถึงในหลายๆคนนะคะ
ในคลิปทั้งสองคลิปคุณผู้ชมสิ่งที่เสียแป้งพยายามบอกก็คือตัวเองเนี่ย
ไม่ได้รับความยุติธรรมและยืนยันว่าจะไม่ไปมอบตัวแน่นอนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะความเป็นธรรมไม่มี

เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องความเป็นธรรมของเขาค่ะ
ว่ากฎหมายไทย มันเป็นแบบไหน แต่ยังมีโรคน้ำเหลือง

ถ้าจะไปก็มาเอาไปเป็นศพก็แล้วกัน
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อนะคุณคิงคุณผู้ชมว่า
หลังจากนี้วันไหนเมื่อไหร่เวลาใด
จะมีการปล่อยคลิปที่สามออกมาอีกหรือไม่